ติดตามข่าวเช้าไทยรัฐกันมาตั้งแต่ตีห้าครึ่งแล้วนะครับ
เอาล่ะมาดูเรื่องของปลิงประหลาดกันหน่อยนะฮะ
เพราะว่าชาวบ้านบอกว่าไม่เคยพบเจอ
ปริงสีดำขนาดใหญ่แบบนี้
แล้วก็ชาวบ้านถูกกัดจนได้รับบาดเจ็บด้วยนะครับ

บริเวณเท้าที่เป็นรูปคล้ายสามแฉกนี้นะฮะ
เกิดจากการถูกปลิงกัดนะครับ
ซึ่งคุณยายสมจิตรรวยบรื่นอายุ แปดสิบ ปี
เป็นชาวบ้านในอำเภอวิเศษชายชาญอำเภออ่างทอง

เล่าให้ฟังว่าเมื่อประมาณห้าวันที่ผ่านมา

ขณะที่ไปเก็บดอกย่าในนาข้าว
โดยปลิงประหลาดที่ว่านี้มีตัวขนาดใหญ่ยาว
สีดำธมึนแล้วก็เป็นสีดำคาดเหลืองนะฮะ
คุณยายบอกว่าไม่เคยเห็นลักษณะของปลิงแบบนี้มาก่อนนะครับ แทบไม่หงายท้องวิ่ง ถึงง่ายถึงไปเลยกลัวพอจะเอาเคี้ยวแนะนี่หล่นเลยแล้วเลือดนี่ก็พุ่งออกมา ตัวมีลักษณะแบบไหนครับ ตัวหนึ่งเหลือง เนี่ยเรื่องร่องตัวและข้างๆยิบยิบหนึ่งเรื่อง
ที่ไม้กอกมันยังไม่ยาว มันกลมนี่

พอจะเอาเคี้ยวกระตุกมันก็หล่นผลุก

เราก็วิ่งไม่รอแล้วกลัวเขาอีก
น้ำยาที่ว่าล้างแผล ล้าง

แต่ว่าลูกสาวของคุณยายบอกว่าปกติแล้วเนี่ย

ก็จะถูกปริงควายเขากัดเป็นประจำนะฮะ
และแม่เองก็เคยถูกปริงควายกัดเหมือนกัน
ซึ่งบาดแผลจะไม่เป็นรูปสามแฉก
แบบที่คุณแม่เคยเจอครั้งนี้นะครับ
คราวนี้บอกว่าปริงที่คุณแม่บอก

สีดำคาดเหลืองไม่เคยเห็นมาก่อน

ปริงประหลาดกัดเหมือนกันนะครับ
อันนั้นก็ยังหาอยู่เลยว่าปริงประหลาด
มันเป็นปริงประเภทไหนอย่างไร
ทีนี้แหละฮะครอบครัวของคุณยายนี้เองก็เป็นห่วงนะครับ
เป็นห่วงคุณยายที่ถูกปริงประหลาดกัด

แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแล

แล้วไปตรวจพิสูจน์ซิว่ามันเป็นพันธุ์ไหน
มีพิษมีอันตรายอย่างไรบ้างนะครับ

ตำรวจภูทรตาดโตนพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่า
อุทยานแห่งชาติภูพาลแล้วก็ทีมอาสากู้ภัย
เร่งติดตามค้นหาชาวบ้านสามคน
ศูนย์หายขณะเข้าไปเก็บเห็ดป่าบนเทือกเขาภูพานนะครับ
โดยนายทงชัยสายกุลหนึ่งในกลุ่มชาวบ้านเล่าให้ฟังว่า
เขาและเพื่อนอีกหกคนออกเดินทาง
จากบ้านเกิดในอำเภอนามนจังหวัดกาลสิน

โดยมาถึงที่อำเภอเมืองจังหวัดสกลนครตั้งแต่ช่วงเช้า
และจอดรถไว้บริเวณหน้าสถานีทวนสัญญาณตำบลห้วยยาง
จากนั้นครับก็พากันเดินเข้าป่าเข้าไปหาเห็ดป่า

บอกว่าให้กลับมาพบกันตรงจุดจอดรถนะในช่วงเย็น
แต่พอมาถึงเวลานัดหมายกลับไม่พบเพื่อนอีกสามคน
ทีนี้ล่ะครับเพื่อนอีกสามคนหายไปไหน
พยายามโทรศัพท์ติดต่อก็ติดต่อไม่ได้

หลังจากรอแล้วรอเล่าจนถึงช่วงค่ำ
ก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่เข้าช่วยเหลือ
เพราะเกรงว่าทั้งสามคนน่าจะหลงอยู่ในป่า

โดยผู้ที่ศูนย์หายเข้าไปในป่าสามคน
ก็คือนายวิชัยมาสผุดอายุห้าสิบเก้าปี
นางลำไยอาคมสินอายุห้าสิบแปดปี
และนางจูศรีภูมิอายุห้าสิบสามปีนะครับ

ทีมค้นหาก็พบทั้งสามท่านนี้แล้วนะฮะ

แล้วก็พาเดินเท้าออกมาจนถึงบริเวณอ่างเก็บห้วยทรายสอง

ทั้งสามคนยอมรับว่าออกไปเก็บเห็ดกันมาหลายที่

คราวนี้แหละหลงป่าแต่ก็ไม่ทิ้งตระก้าเห็ดนะ
เอากลับมาด้วยนะครับก็ได้เห็ดเยอะเลย
แต่ก็ขอบคุณทั้งเจ้าหน้าที่ที่ให้การช่วยเหลืออย่างเต็มที่
และขอบคุณเพื่อนด้วยที่ยังคงรอแล้วก็เป็นห่วงด้วยนะครับ